ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศต่อเนื่องสำหรับประสบกนิกรที่ไปเฝ้าในการติดตามพระราชพิธี
เคลื่อนขบวนพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะ
ขออนุญาตให้อาจารย์เล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเคลื่อนพระบรมศพหน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนย้อนความไป สักหน่อยนะครับอาจจะไปไกลสักนิดหนึ่ง
ว่าใน ประวัติศาสตร์ของเราเฉพาะในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์นี้ก็แล้วกัน
อยุธยาอาจจะไกลเกินไปนะครับ มีพระมหากษัตริย์ที่เสด็จสวรรคต
นอกพระบรมราชวังอยู่สามรัชกาลด้วยกัน
ครั้งแรกก็คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพัน
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชเสด็จสวรรคต
ที่พระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิต ถามว่าอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ประมาณใกล้กันกับพระที่นั่งอนันตสมาคม
ที่มีลานพระบรมรูปทรงม้าอยู่ด้านหน้านะครับ นั่นเป็นเป็นครั้งครั้งแรกนะครับ
ครั้งที่สอง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในเวลานั้นทรงสละราชสมบัติแล้ว
และประทับอยู่ในประเทศอังกฤษเสด็จสวรรคตที่ที่ประเทศนั้น

เพราะฉะนั้นการพระราชพิธีพระบรมศพ

แต่ว่ามีการถวายพระเพลิงที่ที่ในประเทศอังกฤษนั้นในเวลา
ไม่นานหลังจากเสด็จสวรรคตแล้ว
วาระนี้เป็นวาระที่สามที่มีพระเจ้าแผ่นดินของเรา
ในสมัยรัตนโกสินทร์เสด็จสวรรคต

ถ้าก่อนหน้านั้นขึ้นไปในรัชกาลต่างๆนะครับ
รัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงรัชกาลที่สี่ก็ดี
ราชการที่หกก็ดีรัชกาลที่แปดก็ดี
ทุกพระองค์สวรรคตในพื้นที่ของพระบรมราชวังทั้งสิ้นนะครับ
เมื่อเป็นกรณีสวรรคตในพระบรมราชวัง
การเชิญพระบรมศพผ่านไปตามถนนเส้นทางต่าง
จึงไม่มีกรณีเช่นนั้นนะครับ
เพราะเหตุว่าเป็นระยะทางสั้นภายในพระบรมราชวังเท่านั้น

ค่ะ การที่ประชาชนจะได้ได้มีโอกาสไป ถวายบังคมพระบรมศพ
ในระหว่างเส้นทาง ก็ก็จำกัดอยู่ด้วยข้อเท็จจริง ค่ะ

ในสมัยรัชกาลห้าจึงเป็นคราวแรกที
ที่มีการเชิญพระบรมศพผ่าน ตามถนนเส้นทางต่างๆ
ที่ประชาชนมีโอกาสจะไปถวายบังคม
พระบรมศพตั้งแต่วาระแรก ๆ เลยนะครับ
และวาระเมื่อวันวานนี้ก็เป็นเป็นครั้งที่สอง
ความต่างอาจจะยังยังมีอยู่บ้างนะครับ
เพราะเมื่อเมื่อครั้งวันที่พระเจ้าอยู่รัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคต
รุ่งขึ้นคือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ย
มีการถวายน้ำส่งพระบรมศพ ที่พระที่นั่งอัมพรสถานแล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นเชิญพระบรมศพเนี่ย
เชิญประดิษฐานในในพระโกศ แล้วก็แห่แบบโบราณ
มีพระยานมาศสามลำคาญ ซึ่งเป็นคานหามขนาดใหญ่
มีคานซ้ายขวาตามปกติแล้วยังสอดคานกลางอีกอีกคานหนึ่ง
เพื่อจะรับน้ำหนักได้ พลแบกนั้นเข้าใจมีจำนวนประมาณสามสิบสองคน นะครับ ค่ะ
ในคราวนั้นกว่าจะส่งพระบรมศพเสร็จเรียบร้อย
เป็นเวลาค่ำแล้ว แล้วก็ ยาตรากระบวนมาในพระบรมราชวัง ค่ะ
เพื่อจะเชิญประดิษฐานบนพระนั่งดุสิตมหาปราสาทเนี่ย
เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งละเห็นจะได้นะครับ
ในเวลานั้นต้องดับไฟฟ้าระหว่างทาง
เพราะเหตุว่ามีมี เส้นสายไฟฟ้าที่พาดข้ามถนน
แล้วก็เมื่อเชิญพระบรมโกศพร้อมพระมหาเสวตฉัตรที่กางกั้นอยู่
ผ่านนั้นก็ต้องก็ลดสายไฟฟ้าลง ค่ะ
ท่านใดที่เป็นผู้ที่อ่านบันทึกของผู้หลักผู้ใหญ่แต่เก่าก่อนก็ดี
เช่นหนังสือเรื่องสามกรุงของนมสหรือพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์
ทรงพระนิพนธ์ไว้ก็จะเล่าบรรยากาศและประสบการณ์ส่วนพระองค์ท่านไว้
หนังสือวรรณคดีอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นหนังสือนวนิยายสุดแท้
แต่เรียกผมว่าวันนั้นอาจถึงขั้นวรรณคดีแล้ว
คือเรื่องสี่แผ่นดินที่ตัวเอกของเรื่องคือแม่พลอยไปเฝ้าถวายบังคมพระบรมศพอยู่ข้างทางค่ะ
ก็บันทึกหรือเก็บเรื่องราวจากจากเรื่องที่เป็นความจริง
เช่นบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยก็เล่าเรื่องไม่แตกต่างแต่ไม่พลอยละ ค่ะ
นั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ที่ผมเคยแต่อ่านหนังสือ แต่ว่าไม่เคยพบจริง ค่ะ
เมื่อวันวานนี้เป็นครั้งแรกในในชีวิตที่ที่เกิดมา
เราก็ได้ผ่านเหตุการณ์เมื่อวันวานนี้ร่วมกับผู้คนอีกมากมาย
แต่เดิมผมตั้งใจจะไปต่างประเทศผมพ้นราชการแล้วก็ ก็มีเวลาจะไปไปไหนมาไหนได้บ้าง ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเมื่อเมื่อเหตุการณ์ใกล้ตัวเข้ามาก็รู้สึกว่าไม่ไม่มีแก่ใจจะไปเที่ยว
ก็ได้งดการเดินทาง
ตั้งแต่ค่ำวันแรกที่ที่ทุกคนได้ทราบข่าวที่ร้าวรานที่สุด
คือการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศในวันที่ สิบสาม
ตอนกลางคืนก็คงเหมือนกับคนอีกจำนวนมาก

ผมตอบตัวเองว่าผมอยู่บ้านไม่ได้
วางแผนว่าตัวเองจะไปไปอยู่ที่ไหน
ก็ประมาณว่าเชื่อว่าจะมีคนจำนวนมากที่มีหัวใจไม่ไม่แตกต่างจากผม
ผมก็ไปขอพึ่งบารมีพระรูปหนึ่งที่คุ้นเคยกันอยู่ที่วัดจนะสงครามอยู่ใกล้พื้นที่
ก็ดูลาดเหล่าซะก่อนว่าจะสู้คนเขาไหวไหม
อายุเราก็ไม่มากไม่มากไม่น้อยก็หกสิบกว่าแล้วแหละครับ ค่ะ
นัดกันกับเพื่อนหลายคนหลายวัยนะครับเพื่อนรุ่นเดียวกันก็มี
ก็ไปดูว่า พอไหวไหม หาข้าวปลาลองท้องแล้ว
ก็เดินมาที่เชิงสะพานผ่านฟ้า
อาจารย์ไปตั้งแต่กี่โมงคะ?
เข้าพื้นที่ไปบ่ายโมงครับผมบ่ายโมง

บ่ายโมงคนก็มากอยู่พอสมควรแล้วนะครับ
แต่ก็รัดเลาะขอทางเข้าไป
เอาหน้าคนแก่เบียดเข้าไปก็พอไหว
แล้วก็สุดท้ายก็ไปถามเจ้าหน้าที่เขาว่าเส้นทางกระบวนรถผ่านตรงนี้อย่างไรนะค่ะ
สุดท้ายก็ได้พื้นที่บนผิวถนนถนนเจ้าฟ้า
ถ้าลงมาจากสะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งฝั่งธนบุรีจะมาถึงฝั่งพระนครเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าซ้ายมือ พอลงสะพานมาแล้วถ้าขบวนรถเชิญพระบรมศพผ่านเนี่ยครับ
ซ้ายมือก็จะเป็นเป็นหอศิลป์เจ้าฟ้านะครับ
ผมก็อยู่ก่อนถึงหอศิลป์เจ้าฟ้าหน่อยหนึ่ง ค่ะ
ผู้คนมากหน้าหลายตาเหลือเกินนะครับ

ผมก็ ก็ลงนั่งที่นั่นพร้อมด้วยเพื่อน

ร้อนแดด ร้อนผิวจราจร ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่าใครก็จะทำอย่างที่ผมทำเมื่อวาน
เห็นอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีคนใกล้ชิดอาจารย์บอกว่าเดิน
ครับ หลังจากหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาเดินเดินกลับไปไปบ้านไปที่ทำงาน
เมื่อวานท่านที่ไปร่วมประสบการณ์คงทราบดีว่า

ก็ต้องเดินกันเป็นระยะทางไกลนะครับ

เขาบอกว่าการเดินจากจากพื้นที่แถวแถวสนามหลวงกลับไป

ใช้เดินทางหลายกิโล นะครับ ค่ะ
ก็ถามว่าเหนื่อยไหมตอบว่าเหนื่อย
แต่เขาบอกเทียบกันไม่ได้เปรียบกันไม่ได้กับ

ได้ทรงพระดำเนินไปทั่วประเทศ
เดินไปทุกหย่อมทุกย่าในในประเทศไทย

นั่นคือบรรยากาศที่เราเราพบเมื่อวานนี้
คุณอรัชพรเองก็ได้เดินทางไปด้วยเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะมีโอกาสเดินทางไปกับคุณรัชตะวันนะคะ
ต้องบอกว่าประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศจริง
ที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น
ไปจับจองพื้นที่บางคนเนี่ย

บริเวณรอบถนนหน้าพระรานนะคะ
ด้วยความมุ่งหวังที่อยากจะน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ

ที่ทุกคนได้ไปรวมกันอยู่ที่นั่นจริง

ถ้าเป็นธรรมเนียมโบราณนะครับ
แม่พลอยอ้างแม่พลอยซะก็แล้วกันนะครับ
ผู้คนก็จะเตรียมธูปและเทียน

แต่ธูปที่ว่านี้เป็นธูปไม้ระกำ
คงเห็นคือมีความขนาดใกล้เคียงกับเทียนมากนะ
ในสมัยก่อนก็คงจะสามารถที่จะจุดแล้วก็ปักได้ ใน

แม่พลอยก็ได้เตรียมธูปเทียนไปจุดที่ว่านะฮะ
ผมเองก็เป็นคนอ่านหนังสือ
เราพยายามจะรักษาธรรมเนียมเก่า
เมื่อวานก็ได้รับเมตตาจากพระที่ไปอาศัยกุฏิท่าน
ท่านยังเมตตาจัดทูบเทียนให้ ค่ะ

ไปด้วยกันกี่คนท่านก็เมตตาเตรียมให้จำนวนเท่านั้นนะฮะ
ก็ไม่ได้พูดกับใครก็คิดว่าเราทำตามตามประเพณี

เมื่อได้ทราบข่าวว่าขบวนเชิญพระบรมศพ
ออกจากเดินทางจากโรงพยาบาลศิริราชแล้วค่ะ
ก็จะจุดทูบจุดเทียนล่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลระเบียบอยู่แถวนั้น
ทหารตำรวจเขาก็มาขอร้อง ว่าว่าอย่าจุดเลย ค่ะ
ให้ถวายบังคมยกมือถวายบังคมหรือกราบ

ก็ย่อมเข้าใจนะครับว่าคนจำนวนมาก

จะเกิดความวุ่นวายขึ้นได้

แล้วก็สุดท้ายนัดหมายกัน
เมื่อคืนก็ปฏิบัติครับผมคือกลับถึงบ้านแล้ว ต่างคนต่างต่างจุดก็แล้วกันที่ บ้านพักตัวเอง ค่ะ
ถวายบังคมไปทางพระบรมราชวัง แล้วก็ ก็กราบถวายบังคมจุดธูปเทียนเสีย ค่ะ ค่ะ
ก็โบราณท่านทำกันอย่างนั้น ปู่ย่าตายายเคยทำมา ก็พยายามจะรักษาธรรมเนียมนะครับ ค่ะ ค่ะ